นักค้ายาระดับอาเซียน

ดูที่เขาเอามาแฉ

ถามผมเนี่ยผมรู้จักตำรวจเยอะนะ
การซื้อขายอย่างนี้รู้รู้กันอยู่
ทางรายการอื่นหรือช่องอื่นก็ไม่ได้ตอบโจทย์

มันชอบพูดแบบภาษาบ้านๆเรา

กฎหมายระบุว่าถ้าคุณไปให้ความสนับสนุน
ก็มีโทษเท่ากับคุณกระทำเองเลย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า